มาดูเรื่องดราม่าไก่หลุมหรือว่าไก่กะทิกันหน่อยนะคะ
ก็อย่างที่คุณทัศนัยได้เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการว่า
เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวคลิปนี้แหละค่ะ
วิธีการทำไก่หลุมหรือว่าไก่กะทิของหม่อมถนัดแดก
เขามีการโพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วก็ในช่องยูทูปของเขาเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้ประเด็นที่มันงอกตามมาหลายคนตั้งคำถามโดยเฉพาะคนที่รักสัตว์
แม้ว่าจะเสี้ยววินาทีวินาทีนาทีก็ตาม
ลักษณะการกระทำแบบนี้เป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า

หม่อมถนัดแดกออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าไอ้ไก่ที่ผมเอาไปฝังแบบนี้เนี่ย
ทีมงานฝังแบบนี้มันเป็นไก่คนละตัวกับตอนที่ผมกิน
ไก่ตัวนี้ยังรอดปลอดภัยดีแต่ถึงกระนั้นก็ตาม
ไม่ใช่หน้าที่คุณที่จะมาบอกว่าไก่ตัวนี้ยัง
โชคดีมีสุขหรือเปล่ายังอยู่ดีมีสุขหรือเปล่านะคะ
ต้องเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
เพราะฉะนั้นมีการแจ้งความเอาผิดเอาด้วยนะคะ
แต่ทีนี้หลายคนไม่รู้จักว่าไก่หลุมหรือว่า
ไก่กะทิเนี่ยมันเป็นเมนูอะไรดิฉันก็ ไม่รู้จักนะรู้จักไหม เคยทานไหม ไม่เป็นไรทำความรู้จักพร้อมกันก่อนส่วนเรื่องคดีความเรื่องของดราม่าต่างๆเดี๋ยว อา ครับ ไม่เคยนะ ไม่รู้ค่ะ
ค่อยทยอยไล่กันไปนะคะ เล่าถึงวิธีการทำเมนูนี้ก่อนค่ะ เมนูนี้ชื่อว่าเมนูไก่หลุมหรือว่าไก่กะทิ เริ่มจากการนำไก่ธรรมดา
มาฝังดินให้โผล่ขึ้นมาแต่หัวแบบเมื่อสักครู่นะคะ
แล้วก็ปล่อยให้ตากแดดปล่อยให้ตากลม
ให้อดข้าวอดน้ำให้กินแต่น้ำกะทิ

ให้ค่อยทยอยให้ทีละนิดทีละนิด
เช้ากลางวันเย็นให้แบบนี้เช้ากลางวันเย็น
หลังจากนั้นพอครบสองสัปดาห์ปุ๊บ

ไก่จะขนเนี่ยค่อยร่วงเกือบหมด
แต่สิ่งที่ได้คือเนื้อไก่ที่ชุ่มน้ำกะทิ
จากนั้นก็จะเชื่อดไก่ตามปกติแล้วนำไปย่าง
ทำเหมือนไก่ย่างตามปกติ
เมนูไก่หลุม หรือชาว บ้าน แล้ว คนที่ เขาบอกว่าเห็นแล้วไม่สบายใจรสชาติมันจะออกยัง ไง ทาน้ำผึ้งด้วยใช่ไหม
เรียกว่าเมนูซาดิตเนี่ยนะคะ
ทีนี้คนที่เอาคลิปนี้มาเผยแพร่
เพจนี้เป็นเพจที่ทำรายการอาหาร
เกี่ยวกับการหาอาหารตามธรรมชาติ
ก็คืออาหารตามสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ
ไม่ได้มีการทารุณกรรมสัตว์ใด
เขียนวิจารณ์เรื่องนี้ว่าเมนูนี้ไม่ได้ทำให้ไก่อร่อยขึ้น
มากไปกว่าการใช้วิธีการหมัก
แต่เป็นการทำเกินเลยไปจากคำว่าเพื่อการดำรงชีวิต
คือถ้าเกิดว่าไก่เลี้ยงไว้เข้าโรงเชือดแล้วมาขายเรา
อันนี้ลักษณะแบบนี้คือปกติ
ปกติเพื่อดำรงชีพดำรงชีวิตแต่ลักษณะนี้
อันนี้เป็นเพื่อสนองกิเลสตัญหาของตัวเอง
การที่เราเกิดเป็นมนุษย์ควรมีเมตตาไม่ควรทรมานสัตว์
ไม่ควรสนองกิเลสตัวเองด้วยการทำแบบนี้นะคะ
แล้วกรณีนี้ทางเพจบอกว่าน่าจะเข้าข่ายข้อหาทารุณกรรมสัตว์หรือไม่
เนื่องจากว่าไม่ใช่เป็นการเลี้ยงไก่เพื่อเชื่อดกินโดยธรรมชาติ
แต่เป็นการทรมานสัตว์ถ่ายทำคลิปเพื่อหวังผลประโยชน์
ทีนี้คุณผู้ชมมาฟังคำชี้แจงจากหม่อมถนัดแดกกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ทำให้หลายคนไม่สบายใจ
หม่อมถนัดแดกบอกว่าได้มีการลบคลิปออกไปแล้ว
แล้วก็ต้องขออภัยที่ทำให้หลายคนไม่สบายใจ
รวมทั้งชี้แจงว่าไก่ที่กินในคลิปอย่างที่บอกไป
ไก่ที่กินในคลิปไก่กะทิ
กับไก่ที่ฝังเป็นคนละตัวกัน
ไก่ที่ฝังทีมงานเอามาฝังแค่ห้านาที
เห็นไหมบอกแล้วไงแค่เสี้ยววินาที
บางคนก็บอกรับไม่ได้ในการที่จะทำแบบนี้นะคะ
หม่อมถนัดแดกอธิบายต่อบอกว่า
ไก่ที่ฝังทีมงานเอามาฝังแค่ห้านาที
แล้วก็ถ่ายคลิปตอนนี้มันยังคงรอดปลอดภัยดี
ถึงตัวเขาเองเนี่ยจะปากไม่ดีหมายถึงหม่อมถนัดแดกนะคะ
แต่ก็ไม่เคยโหดร้ายขนาดนั้น
แล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าของฟาร์มในการตามหาไก่ในคลิป
และจะนำไก่ตัวนี้มาถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อยืนยันว่ามันยังอยู่ดีมีสุขนะคะ

ได้ออกมาเดินหน้าบอกว่า
ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับหม่อมถนัดแดก

โดยได้มีการส่งทนายความไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.ลาดพร้าว
เพื่อให้ออกหมายเรียกหม่อมถนัดแดกมาสอบปากคำ
รวมถึงอีกหนึ่งฝั่งก็คือทำควบคู่ไปเลยเนี่ยนะคะ
ได้มีการไปแจ้งความไว้ที่สพแม่แฝกจังหวัดเชียงใหม่
ถามว่าทำไมต้องไปท้องที่นี้
เพราะเนี่ยคุณเห็นไหมในคลิปนี้การฝังไก่แบบนั้นน่ะ
มันเกิดขึ้นในท้องที่ของสพแม่แฝกนะคะ
เมนูไก่หลุมทุกอย่างมันถูกถ่ายทำที่นั่นนะคะ
ที่จะถูกแจ้งความดำเนินคดี
ผู้ร่วมจัดทำเมนูทุกคนก็คือทีมงาน
ต้องถูกแจ้งความดำเนินคดีด้วย

ไม่ใช่ว่าเพียงขอโทษแล้วลบคลิปออกแล้วมันจะจบ
เพราะทุกคนจะต้องไปพิสูจน์ตัวเองในกระบวนการยุติธรรม

ส่วนไก่ที่กินกันเนี่ยเป็นไก่คนละตัวกับที่ถ่ายทำ
ค่ะก็ทำแล้วไงก็เอาไก่ไปฝังแล้วไง

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะว่ามันไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้นะครับ ค่ะ